เกิดขึ้นที่ราชบุรีคนก่อเหตุเนี่ยก็คือเป็นสามีหึงหวงภรรยา
แล้วก็แทงภรรยาค่ะก็ยังไม่รู้ว่าภรรยาเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าเสียใจแล้วก็สุดท้ายไปมอบตัวกับตำรวจ
พอตอนหลังรู้ว่าภรรยาเสียชีวิตร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่สามีคนนึงหวาดระแวงหึงหวงภรรยา
เพราะว่าไปเห็นรูปถ่ายชายหญิงคู่นึงแล้วเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นภาพภรรยาตัวเองก็มีปากเสียงกัน
จนสุดท้ายนายธนพลเนี่ยค่ะก็เอามีดแทงแทงทั่วร่างของภรรยาเลยค่ะ
นางยานีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยตัวเองก็หลบหนีไป
นี่คือพื้นที่ตำบลเตาปูนที่โพธารามราชบุรี
แล้วในเวลาต่อมาเนี่ยตัวเองก็สำนึกผิดไปมอบตัวกับตำรวจ
นี่คือภาพที่เป็นต้นเหตุเนี่ยนะคะ
ลูกเนี่ยค่ะพอเห็นร่างของแม่ก็ร้องไห้นะคะ
ลูกชายเขาบอกว่าเขาไปเรียนที่ตัวเมืองราชบุรีไปอยู่กับย่า
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันแม่ไม่ได้มา
เสียใจอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ทีมข่าวไปอีกจุดหนึ่งตรงนี้เป็นร้านนะ
ร้านขายของของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเพิ่งมาเปิดได้สองเดือน
ซึ่งนางสาวขวัญใจที่เป็นเจ้าของพื้นที่
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณเที่ยงนะคะ
สามีกับลูกสาวผู้ตายเนี่ยมาที่ร้าน

สามีกับภรรยาคู่นี้ก็มีปากเสียงกัน

แล้วหลังจากนั้นก็พานไปถึงเรื่องชู้สาว
ทะเลาะกันสักพักนึงก็แยกย้ายกันไป

ผู้ตายก็เก็บร้านแล้วก็กลับบ้าน
แล้วเธอก็มารู้ในเวลาต่อมาว่า ผู้ตายเนี่ยถูกสามีแทงนะคะ
ทางรองสารวัตรปราบปรามสพบ้านโป่งค่ะ
เล่าว่าผู้ก่อเหตุเดินร้องไห้เข้ามา
แล้วก็มาบอกตำรวจบอกว่ามามอบตัว

ซึ่งตำรวจก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริง

จนสุดท้ายทีหลังเนี่ยมาทราบว่ามีการทำร้ายร่างกายกัน
ในพื้นที่ตำบลเตาปูนอำเภอโพธาราม

แล้วก็นำตัวไปส่งที่สพเขาดิน
ระหว่างนั่งรถจะไปส่งที่สพเขาดิน
ปรากฏว่ามีวิทยุดังขึ้นมาบอกว่า
ผู้บาดเจ็บที่โดนแทงเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
โอ้โหผู้ก่อเหตุที่อยู่กับตำรวจเนี่ยค่ะ
พอได้ยินแบบนั้นก็ปล่อยโฮออกมา

ซึ่งตำรวจที่สพเขาดินให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ก่อเหตุยังเศร้าเสียใจตลอดเวลา
และขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนในที่เกิดเหตุ
จะขอให้ปากคำพร้อมทนายความค่ะ